ท่านผู้ชมครับชีวิตคนเราอะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา

มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะครับ
เขากำลังมารอรับผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล

ตอนที่กำลังรอกันอยู่กำลังเตรียมกันอยู่

โอ้โหระเบิดตู้มออกมาทั้งคัน
เราไปตรวจสอบมาให้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ
แต่ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

จะเห็นผู้ชายเสื้อดำวิ่งตรงมุมข้างล่างของจอภาพไปนะ
หลังจากเกิดเหตุระเบิดแล้วควันพวยพุ่งไฟออกมาเนี่ย

นะครับภาพอีกมุมนึงเนี่ยจะเห็นชัดกว่านี้อีกครับท่านผู้ชมครับ

ค่ะเขานั่งอยู่หน้ารถ
นี่ฮะน่ากลัวมากนี่ครับโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ รถของเจ้าหน้าที่กู้ชีพมารับตัวผู้ป่วย
จะไปส่งที่บ้านจะกลับไปส่งที่บ้านยังไม่ทันขึ้นรถครับ
ก็เกิดเหตุขึ้นนะครับเกิดระเบิดจากท้ายรถก่อนนะฮะ
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นชุลมุนวุ่นวายไปหมดนะครับ
อยู่ที่หน้าอาคารผู้ป่วยนอกและศูนย์โรคหัวใจนะครับ
เป็นโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราชที่สุพรรณบุรีนะครับ
รถพังเสียหายทั้งคันนะครับอ่าส่วนเพดานฝ้าตรงหน้าประตูอาคาร
ก็ไฟไหม้เสียหายกลุ่มควันเนี่ยเข้าไปถึงในอาคารด้วย
ก็โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ก็มีคนขับรถนะครับที่ถูกไฟไหม้ที่ใบหน้าเล็กน้อย
ชื่อว่านายชาคริสเป้ามงคลอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าเขาขับรถมารอรับผู้ป่วยเพื่อจะส่งกลับบ้าน
ก่อนเกิดเหตุคือเขาเนี่ยไปเปิดวาวถังออกซิเจน
เพื่อเตรียมนำผู้ป่วยขึ้นรถ ต้องใช้ออกซิเจน
แล้วพอเปิดแล้วก็ได้ยินเสียงดังฟู้ออกมาจากท่อออกซิเจน
แต่ยอมรับว่าไม่ได้เอกใจเพราะก็เพิ่งไปเปลี่ยนถังออกซิเจนมาใหม่
พอเจ้าหน้าที่นำผู้ป่วยมาถึงรถกำลังจะขึ้นอยู่แล้วนะคุณเขมสอน
โอ้โหมันระเบิดตู้มขึ้นมาเลยฮะดีนะยังไม่ขึ้น
แล้วก็ตามมาด้วยเปลวไฟลุกพลึบทันที
ส่วนผู้ชายที่นั่งอยู่หน้ารถแล้วก็อุ้มเด็กตัวน้อยลงมาด้วยเนี่ย
นายชาคริสบอกว่าลูกชายผมเองนี่ฮะลูกชายอายุสิบเจ็ดปีนั่งมาด้วย
มากับลูกของน้องสาวอายุสามเดือน ลูกชายนั่งอยู่หน้ารถได้ยินเสียงระเบิด
รีบคว้าตัวน้องกระโดดออกมาจากรถเลยฮะไม่อย่างนั้นแย่แน่
เป็นไฟเป็นลูกขึ้นมาเลย แล้วตอนลุกแรกๆมันเป็นไฟลุกเหมือนเราเปิดวาล์วแก๊ส
เราคิดว่าเกิดจากอะไรในฐานะที่เป็นเจ้าของรถ
ผมว่าเกิดจากถัง เพราะอ่าถังเพราะว่า เป็นสิ่งเดียวที่ผมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้
รถซ่อมบำรุงตลอดไม่ได้ติดแก๊สเพราะผมกลัวเรื่องแก๊สอยู่แล้ว
แล้วถ้ารถเกิดจากการไฟฟ้ารัดวงจรมันจะมีควันอย่างเดียว
ฟันขึ้นมาก่อนแล้วเราจะอันนั้นเราก็จะดับทันเราไม่รู้หรอกเราแต่เนี่ยมันมันเป็นเป็นไฟเป็นลูกขึ้นมาเลย
ลูกชายของคนขับเนี่ยบอกว่าตอนนั้นก็นั่งเล่นเกมโทรศัพท์มือถือรอพ่ออยู่หน้ารถ
ก็อยู่กับหลานสาวอายุสามขวบสามเดือนนะฮะสามเดือนนอนหลับอยู่ที่เบาะหน้ารถตู้นะครับ
นี่นะฮะ รีบอุ้มเด็กลงมาเลยนะครับ ทางโรงพยาบาลนะครับตอนนี้ก็ไปเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลา
หน่อยนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเปิดบริการอีกครั้งก็คงจะเป็นวันจันทร์หน้านะฮะ
เพราะว่าปัญหาคือพื้นที่มันพังเสียหายไปด้วยนะเพดานหน้าอาคารวิศวกร
ก็ต้องมาตรวจสอบเรื่องโครงสร้างความปลอดภัยก่อนนะครับตอนนี้ทางสำนักงานสาธารณสุข
สุพรรณบุรีเนี่ยจากการตรวจสอบพบว่าเคยมีหนังสือเตือนไปสองครั้งแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องรถกู้ชีพคันเกิดเหตุคันนี้นะครับ ว่าต้องมาตรวจสภาพนะมันครบสองปีแล้วนะครับ
แต่ยังไม่ได้มาตรวจ สุดท้ายเกิดเหตุขึ้นจนได้ ค่ะ โอ้โห ดูสภาพข้างในนะ ครับ